คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างประชาชนกับโรงพยาบาลรัฐอีกแล้ว

อีกแล้วค่ะถึงขั้นเธอต้องเสียลูกเลยนะคะ
ส่วนตัวเธอเองก็หวิดดับเหมือนกันค่ะ
เป็นเหตุการณ์ผู้หญิงอายุยี่สิบสองปีค่ะเธอแทงลูก
แล้วก็เอาเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
บอกว่าถูกโรงพยาบาลรัฐเนี่ย
โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ
ไล่ให้ไปใช้สิทธิ์ประกันสังคมที่โรงพยาบาลเอกชนที่เธอมีสิทธิ์
ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอน้ำคล่ำก็ออกมาเลือดก็ออกมา
ถึงแม้ว่าจะพาตัวเธอเข้าไปในห้องฉุกเฉิน
พาไปตรวจหัวใจลูกว่าลูกเนี่ยยังมีหัวใจเต้นอยู่ดีไหมนะคะแต่กระนั้น
ตามตอนนั้นเธอก็ยังมีเลือดไหลออกมาค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเรานะคะก็ลงพื้นที่ไปพบกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เธอที่เป็นคนโพสต์เรื่องราวลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ชื่อว่าคุณสิริการร่วมสมเภาอายุ ยี่สิบสอง ปี
เธอบอกว่าเธอเป็นประชาชนคนพื้นที่ที่ปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ
เล่าบอกว่าเธอตั้งคันได้สี่เดือนเมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่
พฤศจิกายนที่ผ่านมาสักประมาณเจ็ดโมงเช้า
เช้าวันอาทิตย์รู้สึกปวดท้องเริ่มมีน้ำคล่ำ
เริ่มมีเลือดไหลออกมาสามีก็เลยตัดสินใจรีบพาไปโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้าน
เจ้าหน้าที่ตอนนั้นก็รีบนำตัวเธอเข้าห้องฉุกเฉินแล้วก็พาไปอัลตราซาวด์
ไปดูซิว่าหัวใจลูกน้อยของเธอนั้นยังเต้นตามปกติหรือเปล่า
ปรากฏว่าตอนที่ไปอัลตราชาวหัวใจเด็กยังเต้นตามปกติ
เพราะฉะนั้นหมอก็เลยบอกว่าแต่มันมีน้ำคล่ำออกมามันมีเลือดออกมา
ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะคลอดก่อนกำหนดคืออายุคันสี่เดือนเองค่ะ
หมอเลยฉีดยาระงับการคลอดไว้ให้ก่อนหลังจากนั้นก็นำผู้ป่วยเนี่ยไปขึ้นเตียง
ไปขึ้นตึกผู้ป่วยต่อมาค่ะเธอเล่าต่อเธอบอกว่า
มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ยของโรงพยาบาลรัฐที่เธอไปที่โรงพยาบาลแรก
ซึ่งใกล้บ้านสุดเนี่ยนะคะ ก็บอกว่ามาถามว่าทำไมไม่ไปใช้สิทธิ์โรงพยาบาลเอกชน
ตามสิทธิ์ประกันสังคมจะได้ไม่ต้องมีเรื่องของค่ารักษาพยาบาล
ค่าใช้จ่ายต่างถ้ารักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐ
ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเองเธอบอกว่าเธอพยายามที่ก็จะเข้าใจนะ
เข้าใจว่าเขาก็คงหวังดีทีนี้เธอเองก็คิดว่าเอ๊ะเธออาการหนักแบบนี้
ลักษณะคือตกเลือดนะคะถ้าเกิดว่าอาการหนักแบบนี้
คิดในใจบอกว่าทางโรงพยาบาลน่าจะมีรถพยาบาลไปส่ง
เพราะโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลแรกที่เธอไปหาเนี่ยนะคะ
ก็อยู่ห่างออกไปจากโรงพยาบาลประกันสังคมของเธอตามสิทธิ์เนี่ย
ถึงสิบสองกิโลเมตรเธอตัดสินใจตอบรับคำของเจ้าหน้าที่
บอกว่าอะงั้นย้ายโรงพยาบาลก็ได้จากนั้นประมาณเก้าโมงเช้า
ก็โทรหาพี่สะพ้ายบอกว่ามาเป็นเพื่อนหน่อย
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็พาเธอนั่งรถเข็นมารอ
รอเรียกแท็กซี่ที่จุดรับส่งผู้ป่วย
แม้พี่สะพ้ายตอนนั้นก็เริ่มไม่พอใจแล้วนะไม่พอใจเอะอะโวยวาย
บอกว่าทำไมโรงพยาบาลไม่จัดรถให้ผู้ป่วยไปส่งอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
เออเธอบอกว่าที่ที่ติดใจที่สุดอะมันคือมันคือคำพูด ค่ะ
ไม่ใช่แค่แผนกเดียวไม่ใช่แค่กลุ่มเจ้าหน้าที่ชุดนั้นชุดเดียว
แต่ว่าตนเองเจอมาหลายครั้งหลายเคสแล้วเหมือนกัน
เคยพาลูกไปหาหมอโอ้โหถูกใช้ถ้อยคำที่แย่มากคือพูด
พูดเลยว่าเขาบอกว่าโรงพยาบาลนี้นะใช้สัญลักษณ์ประจำจังหวัดด้วย
แต่ว่าทำไมถึงการให้บริการถึงถึงแย่ขนาดนั้นอืม
ติดใจหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของการสิทธิ์รักษา
ติดใจมากตนมีประกันสังคมก็จริงแล้วเคสนี้มันฉุกเฉินไม่ใช่เหรอ
ทำไมถึงไม่สามารถจะเลือกไปรักษาที่โรงพยาบาลที่มันใกล้ที่สุดได้ล่ะ
ใช่อย่างที่คุณทัศนัยบอกว่ามันฉุกเฉินฉุกเฉินขนาดไหนเพราะ
ลูกเธอหลุดเธอเสียลูกที่เธอตั้งคันได้สี่เดือน
และเธอเองก็เสียเลือดมากเธอต้องให้เลือดนะคะ
และสุดท้ายก็ออกจากโรงพยาบาลเอกชนที่มีสิทธิ์ประกันสังคมเมื่อวาน

เรื่องลูกหนูไม่ได้อะไรเลยพี่เพราะว่า หนูรู้อยู่รู้อยู่ตั้งแต่อยู่บ้านแล้วว่า
มีน้ำค่ำรั่วออกมามีน้ำค่ำออกมามีเลือดออกมาคือยังไงก็ไม่รอดอย่างนี้
คือหนูคิดอยู่แล้วแต่คือหนูไม่ได้ซีเรียสเรื่องลูก
เพราะว่าหนูคุยกับแฟนไว้แล้วว่าลูกไปแน่ค่ะ
หนูพูดอยู่แล้วว่าลูกไปแน่แน่แต่คือพอไปถึงโรงพยาบาลอะ
เขาทางห้องฉุกเฉินก็แจ้งว่าถ้าจะยื้อชีวิตลูกก็คือต้องแบบให้ยายาว
ฉีดยาระงับคลอดตรงนี้หนูก็ดีใจครึ่งนึง
แต่ครึ่งหนึ่งหนูก็ทำใจไว้แล้วค่ะ
แต่พอแบบ ทำไมถึงแบบละเลยคนไข้อย่างนี้คือเลือดมาขนาดนี้แล้ว
คืออาการอย่างนี้แล้วฉุกเฉินคือ ต้องย้ายโรงพยาบาลระหว่างนั้นเลยเหรอ

นี่ไงก็พยายามถามเจ้าหน้าที่ของสำนักงานประกันสังคมให้เนี่ยนะคะ อืม
ถ้าเป็นเคสแบบนี้คุณเอาจริงนะเป็นตายเท่ากัน
คนตกเลือดเนี่ยตายได้นะคะตายได้นะคะ
เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นหรอกที่ว่าจะต้องไปย้ายโรงพยาบาลในปัจจุบันทันด่วนตอนนั้น

คุณอย่าเอากรอบที่คุณมีมาครอบตัวคุณเอง
แล้วทำให้ทุกอย่างมันไม่สามารถยืดหยุ่นได้
แม้แต่เรื่องของมนุษยชนคุณก็ไม่ได้ไปมองถึงตรงนั้นนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่โรงพยาบาลดังกล่าว
พยายามที่จะไปสอบถามข้อมูลที่เกิดขึ้น
แต่เจ้าหน้าที่แจ้งว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลติดประชุม
ทางโรงพยาบาลยังไม่พร้อมให้ข้อมูล

และจะมีการแถลงข่าวคือในวันที่
หก สิบโมงนะคะ ใช่สิบโมงเช้านะครับ